อุ๊ย

ดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น

แต่ว่าคนก็ถามเรื่องประชุมงบกันเยอะนะ

ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวตอนสองทุ่มเขาก็จะเริ่มโหวตกัน

เพราะตัวฉันเองไม่ได้ดูติดตามเรื่องลุงพลเลย
ก็แน่นอนครับว่ากรณีของลุงพลนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้นะครับก็ทางพบตรนะฮะ

นะครับนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลโอ้มันฝ้าขึ้นเลย อ่านะฮะ
ก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อวานนี้นะฮะออกหมายออกมาตั้งแต่ช่วงมาสัก
บ่ายแล้วล่ะนะครับแต่ว่าทางผู้สื่อข่าวเองเนี่ย
ก็ไปดักรอนะครับที่หน้าบ้านของลุงพล นะฮะ
เพื่อที่จะรอดูนะครับว่าตำรวจเองเนี่ยจะเข้าไปหรือเปล่า
แต่แน่นอนครับว่าหมายเนี่ยฮะหมายจับเนี่ยยามวิการเนี่ย
เขาไม่จับกันอยู่แล้วนะครับเขาห้ามอยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอฟ้าสางนะฮะที่บ้านกกอกนะครับ
ก็ปรากฏว่าพอตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยตอนกลางคืนลุงพลยังอยู่นะครับ
พอตอนเช้าปรากฏว่าลุงพลเนี่ยหายตัวไป อ๋อลุงพลหายตัวจากบ้าน
หายตัวไปนะฮะคือตำรวจเนี่ยก็เข้าไปนะครับ
ปรากฏว่า ไม่เจอลุงพลนะครับ ในขั้นแรกตำรวจก็ไปคุมตัว
ชายอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ชื่อว่าเออ
ชื่ออะไรนะใช่ไหม อย่างนี้แหละยูทูบเบอร์คนสนิทเลย
คนสนิทนะฮะผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อใช่ไหม
อ๋อหรือเออวะอ๋อ เออใช่ไหม โอเค อ๋ออ๋อ
นั่นแหละฮะก็จับตัวไปด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
หลายคนก็งงเอ๊ะลุงพลหายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย หายไปตอนไหน
ประมาณสักเก้าโมงเช้าแปดเก้าโมงเช้านะครับก็มีข่าวหลุดออกมานะครับว่า
ลุงพลเนี่ยเดินทางมาที่กรุงเทพ อ่า จะมามอบตัวที่กรุงเทพเหรอฮะ
จะมอบตัวที่กรุงเทพนะครับโดยมีการนัดนะฮะกับทางทนายตั้ม นะครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทนายตั้มก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า
ทนายตั้มเนี่ยก็จะ เดินทางนะฮะไปเจอลุงพลนะครับที่
สำนักตำรวจแห่งชาติ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะอันนี้เขาดึงอะไร
ลุงพลก็ไปนะครับลุงพลก็ไปนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
คือเป็นภาพภายในโถงนะฮะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือลุงพลเนี่ย
เข้าไปด้านในนะฮะตอนนั้นทนายตั้มยังอยู่ด้านนอกอยู่นะครับ
ปรากฏจังหวะนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาเจอลุงพลก่อน
เขาจะจับเลย นะครับเพราะว่าหมายจับที่ออกมาเนี่ย ค่ะ
แน่นอนว่ายังไงเจอที่ไหนเนี่ย ผบต รบอกว่าต้องจับเลยจับที่นั่น
นะฮะไม่มีการที่จะมาแบบเออมอบตรงมอบตัวมันไม่ใช่นะครับ
ปรากฏทนายตั้มเข้าไปพอดีก็เลยพยายามแบบเกลี้ยกล่อมพูดคุยกัน
จนสุดท้ายเนี่ยก็เลยนำตัวลุงพลเนี่ยนะฮะไปที่ สนปทุมวัน
ค่ะ นะครับไปสอนอปทุมวันเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็คือขึ้นฮอนะฮะ
กลับไปที่กกตูมที่กกอกนะครับที่กกตูมก็เพราะออกหมายจับที่นั่น
ถูกไหมครับประเด็นก็คือมีอยู่ว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะ
ลุงพลเนี่ยไปมอบตัวแสดงว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
พลไปมอบตัวใช่ไหม ไม่ใช่นะฮะ วันนี้ลุงพลถูกจับนะฮะ
ต้องใช้คำว่าถูกจับนะครับไม่เชื่อไปมอบตัวนะฮะถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่าหมายเนี่ยเขาออกที่กกตูม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าคุณจะมอบตัวเนี่ยคุณต้องมอบที่นู่น คุณมามอบที่นี่ไม่ได้ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณมาอยู่ที่นี่คุณจะเดินอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน
จะอ้างตัวเองว่าตัวเองไปมอบตัว จะอยู่ตรงสตชอยู่ที่ไหนก็ตามแต่
โดนจับทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เป็นการมอบตัวนะครับ
คือการจับนะฮะคือการจับนะครับใส่กุญแจมือรวบตึงนะ อืม อืม อะ
เขาโดนข้อหาอะไรบ้างก่อนโดนทั้งหมดเนี่ยสามข้อหานะครับ
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบีดามันดาโดยปราศจากเหตุอันควร
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยการโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล
เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและการกระทำใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชนสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ตอนนี้เราขอโยนไปที่การรายงานสดจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
คุณคารินนะครับคุณคารินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่แล้วฮะตอนนี้ลุงพลน่าจะถึงมุกดาหารแล้ว ค่ะ

และตอนนี้นะครับ ก็จะมีเหล่าบรรดา คนที่มาให้กำลังใจนะครับ ต่างมายืนรอ
คนนะครับ ที่กำลังจะนำตัวลงมาจากบริเวณ ชั้นห้าของกองกำกับการตำรวจภูธรนะครับ ไปดูบรรยากาศสดๆในตอนนี้จากบริเวณนี้
เอาถามเด้อเพื่อนสิถามก็ถามเด้อ ดูแลความปลอดภัย
ครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับตำรวจนะครับก็
กำลังตรึงกำลังนะครับและดูแลความปลอดภัยนะครับ ซึ่ง นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับ
และนางสมพร หลาโพหรือป้าแตนนะครับ
สักนิดนึงเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกข้อความหลายคนบอกว่า
อะถ้าสมมุติอินไซต์จริงลุงเอาภาษาชาวบ้านนะอย่าภาษากฎหมาย

คือใช้คำว่าฆ่าไม่ได้นะครับเพราะว่าข้อกล่าวหาที่แจ้งมาทั้งสามข้อหา
คุณผู้ชมลองดูดีนะครับว่าไม่มีคำว่าฆ่าเลย
ถ้าจะแจ้งข้อหาฆ่าเนี่ยมันมันจะฆ่ายังไงเพราะว่า
บาดผงบาดแผลก็ไม่มีนะฮะร่องรอยการบีบคอ
รอยมีดแทงต่างนะไม่มีเลย
เมื่อกี้สองข้อที่เขาแจ้งความอีก สามข้อหาสามข้อหาทั้งหมด
เมื่อกี้เนี่ยนะที่บอกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปสามข้อหานะครับ
ก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีจากบิดามันดา
โดยปราศจากเหตุอันควรอันนี้หนึ่งข้อหาแล้วนะฮะ
คือทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย

กระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก็คือการตัดผมตัดผมนั่นก็เกี่ยวข้องด้วย

เกี่ยวหมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาไล่เลี่ยงกัน

ว่าในมุมของลุงพลเองนะฮะ

เป็นลุงนะเป็นลุงเหมือนเป็นลุงเขยอะนะฮะเป็นลุงเขยของน้องชม

แล้วในมุมของตัวชมพู่เอง
เท่าที่ทราบมาเป็นเด็กที่ติดคนในครอบครัว
พาไปไหนอะไรไงเนี่ยไม่ไปร้องไห้งอแงไม่เอาไม่เอาใครเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ดีชมพู่หายตัวไป
ก็น่าจะไปกับคนที่สนิทอยู่แล้ว
เอาละฮะขอโยนกลับไปที่กกตูมใช่ไหมฮะตอนนี้ที่มุกดาหาร
คารินจ๋าของสตช เป็นคนในครอบครัวนะครับ
และหากลุงพลเป็นคนลงมือ
ทำให้น้อง ขอให้รับชะตากรรมที่จะตามมานะครับ
ซึ่งหลังจาก ทำสำนวน ในวันนี้
นายชัยพลยังคงปฏิเสธทุกข้อหานะครับ และ ถูกควบคุมตัวไป เพิ่มเติมนะครับ
คาดว่าจะไม่มี การทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เนื่องจากผู้ต้องหาปฏิเสธนะครับ และในวันศุกร์ที่สี่มิถุนายนนะครับ
จะ ควบคุมตัวนายชัยพลนะครับไปขออำนาจศาลจังหวัดมุกดาหารฝากขัง
ต่อไปตามกระบวนการนะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
การที่นายชัยพลนะครับเดินทางไป มอบตัวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ไม่เข้ากระบวนการเป็นการมอบตัวนะครับ
เนื่องจากมีการออกหมายจับไปแล้วนะครับ และ ทำสำนวนบันทึกการจับกลุ่มนะครับ
ที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันอีกครั้งก่อนจะควบคุมตัวไปที่กองบินตำรวจนะครับ
และ พานั่งเฮลิคอปเตอร์ เดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารทันทีนะครับ
โดยทันทีที่ลงจากเฮลิคอปเตอร์นะครับนายชัยพลก็ยัง มีสีหน้าเรียบเฉยนะครับ
และยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศ
ทั้งเหล่ายูทูบเบอร์นะครับที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่า
จะพักอาศัยอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของลุงพลที่บ้านกกอกเป็นจำนวนมากนะครับ
นี่ก็จะมีทั้งยูทูบเบอร์นะครับและคนที่เดินทางมาให้กำลังใจนะครับ

ซึ่งในตอนนี้นะครับ ผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับ
ตำรวจกำลัง ทำสำนวนและบันทึก ข้อความตามที่ผู้ต้องหานะครับ
ได้ให้ปากคำไว้นะครับ และกำลังจะแล้วเสร็จแล้วก็จะพาเดินทางลงมา
ขึ้นรถตู้ออกไปที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมในทันทีครับ โดยที่ก่อนหน้านี้นะครับ
ทางพลตำรวจโทยันยงเวทโอสถนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ
เปิดเผยเบื้องต้นว่านายชัยพลยังคงปฏิเสธ
จริงแล้วจากเหตุการณ์น้องชมพู่เมื่อกี้เราขอใช้เอาอย่างนี้ภาษากฎหมายเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวภาษากฎหมายให้นักข่าวเขาไปรายงานกันสรุปลุงพลไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่
เขาบอกว่าลุงพลน่ะปล่อยให้น้องชมพู่อดข้าวอดน้ำจนตายจริงไหม
คือเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางตำรวจเองเนี่ยนะครับ
คือก็ตั้งตั้งสันนิษฐานไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว

ออกข้อเท็จจริงอะไรมาแบบนี้นะฮะเอ่อ

เป็นไปไม่ได้ซึ่งคุณก็พูดมาตลอดหนึ่งปีกว่านะฮะ
แล้วสองเนี่ยนะครับก็คือถามว่าทำไมลุงพลเป็นบุคคลต้องสงสัยตั้งแต่แรก
ผมไม่รู้ใครมองยังไงแต่ผมเคยพูดในรายการนี้ไปหลายครั้งจำได้ใช่ไหม
ผมพูดจนกระทั่งทัวร์ลงอะแฟนคลับลุงพลก็ด่าผมไม่คือผมไม่รู้นะคืออาจจะไม่เข้าใจผมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมวันนั้นคุณถึงคิดว่าลุงพลเป็นคนทำ คือผมจะบอกว่า
แล้วเนี่ยนะฮะ ผมเองได้มีโอกาสสัมภาษณ์ลุงพลเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่ลุงพลพูดแต่ละครั้งเนี่ย
ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลยสักครั้ง นะไม่เหมือนกันเลยสักครั้ง
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณพูดมาโดยตลอดด้วยว่า ความแปลกคือคุณลุงพลเนี่ยสัมภาษณ์กับคุณหลายครั้งถูกต้อง
พูดสำนักข่าวหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้พูดสำนักข่าวหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
อ่านะฮะ ทีนี้เนี่ยพอต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน
ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปนะฮะไปฟังวันที่ลุงพลไปเจอศพน้องชมพู่ครั้งแรก นะฮะ อืม
น้องชมพู่เนี่ยนะครับเป็นศพในสภาพที่เปลือยเปล่า
ผมขออนุญาตขออภัยนะครับต้องพูดแบบนี้ มีแต่กางเกงนะฮะตกอยู่ในบริเวณแถวๆนั้น
รองเท้าหนึ่งคู่เสื้อหายไป ถูกไหมครับแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นเกิดขึ้นก็คือว่า
สภาพศพน้องชมพู่เนี่ยนอนโดยสภาพเนี่ยขาเนี่ยนะฮะผิดผิดปกติคือผิดรูปคืออ้าออกนะครับ
แล้วไม่ได้ใส่เสื้อผ้า คนที่ลุงที่ไปเห็นคนแรกเนี่ยคือลุงพล แล้วก็ร้องไห้เสียใจออกมานะฮะ ผล
ร้องไห้เสียใจออกมาโดยการที่ร้องไห้เนี่ยไม่ได้มีน้ำตาอะไรเลย
คนร้ายเนี่ยมันวิ่งลงไปข้างล่างแล้ว
ให้คนรีบไปดักมันเร็วไปแจ้งตำรวจเลย
เป็นคนในหมู่บ้านมันหายไปคนหนึ่งตอนนี้

แล้วมันมีอันหนึ่งมันไม่ได้เพอร์เจอร์แต่มันเหมือนเป็นการปัด

มันเหมือนกับผู้กระทำความผิดแล้วผลัดความผิดออกจากตัวหรือเปล่านะผมไม่ทราบ

แต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าสงสัยมากคือลุงพลพูดคำว่า
เขาน่าจะอดอาหารหลานคนนี้จนตาย
น่าจะมีการไม่ให้อาหารจนกระทั่งตาย
เขาพูดคำนี้ออกมานะฮะ

อยู่ในสภาพที่นอนอ้าขาอยู่
เห็นครั้งแรกผมเชื่อว่าคนต้องคิดเลยว่า

หลังจากนั้นนะนี่เขาไปเจอนะศพวันที่สิบสี่

ลุงพลเองเนี่ยนะฮะไปเจอศพ
หลังจากนั้นสิบแปดพฤษภาผ่านไปแค่สี่วัน

ลุงพลร้องไห้ปิดตาร้องไห้อุ้ยแบบ

ถามนอกรอบลุงพลร้องไห้ทำไมผมขอโทษนะทำให้ลุงพลรู้สึกงั้น

ผมดีใจที่สิ่งที่ผมคาเนอยู่ตั้งแต่แรกเนี่ย

ชมพู่เนี่ยต้องถูกข่มขืน

ว่ามีร่องรอยบาดแผลที่อวัยวะเพศ

บาดแผลครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเครื่องมือ

แต่ลุงพลน่ะไปบอกว่าอ๋อเนี่ย
มันเหมือนกับที่ผมคิดครั้งแรกเลยว่าน้องจะต้องถูกข่มขืน
เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันตั้งแต่วันแรกที่พูดถูกไหม ค่ะ เพราะวันแรกเขา

บอกว่ามั่นใจว่าน้องเนี่ย
ถูกข่มขืนถึงขั้นร้องไห้ร้องห่มอะ
เห็นคลิปในรายการของพี่หนุ่มอยู่อันนี้มีคนเอามา

นั่นแหละคือจุดที่คนเขาสงสัยกันถูกต้องไหมคะ

ลุงพลเองเนี่ยรู้ได้ยังไงชมพู่หายไป

ตำรวจไปเช็คเลยฮะมีใครโทรไปหาลุงพลไหม

ไปบอกที่บ้านเสร็จปุ๊บสดิ้งมาบอกเลย

เอาโทรศัพท์จากลูกชายเนี่ยนะฮะ

สดิ้งกับแม่ชมพู่ ไม่ได้โทรหาลุงพล อืม

ใหม่ลุงพลตกลงว่า

ว่างั้นแต่ปรากฏว่าทำไมรู้ไหม สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า บ้านลุงพลสมัยก่อนที่ไม่ใช่ปัจจุบัน ทำไมฮะ
อืมทั้งหลังเนี่ยนะฮะทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อเนี่ยนะ
ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วสองซิมอยู่ในนั้น อ้าว อืม
เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าป้าแตนเนี่ย ค่ะ
ใช้โทรศัพท์โทรมาหาลุงพลลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับ รับโทรศัพท์ อืม
อะถูกป่ะ คือมันตอบตรงเนี้ยผมก็งงไง ผมก็เอาตรงสิ่งเนี้ย
ไปถามลุงพลตอนที่ผมไปเจอลุงพลอีกครั้งหนึ่งที่กกอก
ผมขึ้นไปกอกเลยผมถามออกรายการเลยบอกว่าลุงพล
ทำไมลุงพลพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่าไงรู้ไหม อืม ว่า
คนเราพูดความจริงไม่เห็นจำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ถ้าพูดความจริงต้อง
อันนี้คือที่สิ่งที่เขาคุยกับคุณ นี่คือสิ่งที่พูดกับผม
ไปหาดูได้ในรายการที่ผมอัดไว้วันนี้ก็มีวันนี้ผมก็เปิดคลิปนี้เหมือนกัน
คือถ้ามันเป็นความจริงพูดร้อยครั้งมันก็ต้องเหมือนเดิม
ใช่ไงแต่สิ่งนี้คือลุงพลแบบผมก็บอกเลยว่าลุงพูดแบบนี้ลุงก็บันไลนะ
แล้วสุดท้ายวันนี้ก็คือบันไลจริงเนี่ยมันมันเป็นแบบเนี้ย
มันถึงแบบนานยาวนานอะไรขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าคดีนี้มันไม่มีประจักษ์พยาน ค่ะ
ถูกป่ะคือน้องเนี่ยไปอยู่ข้างบนโดยที่ไม่มีใครรู้เลย
เป็นไปไม่ได้ ทุกคนไปพิสูจน์หมดแล้ว
ยกเว้นคนที่ไม่ได้ไปแล้วก็ไปกล่าวอ้างว่าโอเคแบบขึ้นได้
แต่ถ้าคนที่ไปจะรู้เลยมันขึ้นไม่ได้จริง
นะฮะสองนะครับคือมันไม่มีร่องรอยบาดแผลอืม

เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจต้องคลำทางจากหนึ่งเนี่ยนะฮะ
คือพยานบุคคลที่ใครเห็นเป็นคนสุดท้าย
พยานมนุษย์หลักนิติวิทยาศาสตร์ต่างนานา
พฤติกรรมศาสตร์ต่างนานาทุกอย่างต้องมีการ

แล้วต้องใช้เครื่องมือชนิดพิเศษ

สิ่งที่ตำรวจไปเจอล่าสุดแล้วเพิ่งเปิดเผยออกมาคือ

อ่าทีนี้ขนสามเส้นนั้นเขาเอาไปทำอะไร

วิธีนี้มันเป็นการตรวจหาแบบ
เขาเรียกไง ตรวจหาสายเครือญาติทางฝั่งมารดา

คนนี้คือรถเมย์เอาเส้นผมมาตรวจดึงมาจากโคน

เอากระดูกที่แบบใหม่ใหม่เอาทั้งเนื้อหนังเลือดไปตรวจเนี่ย
ตรวจรู้เลยว่าคุณคือมดดำตรวจรู้เลยว่าคุณคือรถเมย์
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเส้นขน

มันเป็นของทางเครือญาติ

ก็จะมีการเอาไปเทียบกับทางมารดานั้น
หลังจากนั้นพอเขาใช้วิธีตรวจตัวนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
เขาก็ไปตรวจหาทางมารดาของทางอ่าแม่อ่า
แม่ของแม่ชมพู่คือยายชมพู่อะ

พอไปตรงกันเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องไปหาเทียบเคียงเลยว่า

ซึ่งแม้กระทั่งว่าไม่ได้เป็นขนที่หล่นอยู่ตรงนั้น
คุณจะไปหยิบจากคนอื่นมาเพื่อจะเอาขึ้นไปบนนั้น

แต่ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งด้วยที่เท่าที่ผมได้ยินมา

คืออีกวิธีหนึ่งที่เขาใช้ไปตรวจเนี่ยนะครับ
เขาไปเจอเส้นผมของน้องชมพู่
ในน่าจะเป็นที่แห่งหนึ่ง
จะเป็นในรถหรือในรถของลุงพลก็ไม่รู้
ประกอบกับเจ้าผมของชมพู่ที่ข้างบนเนี่ยถูกตัดไป

ทีนี้ผมของชมพู่ที่อยู่บนเขาที่ถูกตัดไปเนี่ย
เขาไม่ได้ดึงผมเข้ามาแล้วตัดอย่างนี้นะเขาตัดยังไง
คือน้องเนี่ยเขานอนนะฮะ
แล้วคนร้ายเนี่ยมันใช้มีดเนี่ยนะฮะ

แล้วไปเจอร่องรอยของรอยมีดที่มันบากลงไปกับพื้นเนี่ย
แล้วผมเนี่ยก็คือสามสิบกว่าเส้นก็เอาไป
คือไม่รู้ที่เอาไปเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของ

ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละก็คือก็คือแบบ น่าน่าจะเป็น คนน่าจะเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ มาก ไสยศาสตร์ สะกดวิญญาณวิญญาณเออ
เสร็จแล้วปรากฏว่าผมได้ยินว่าเขา
คือสมมุติว่าผมมดดำเนี่ยถูกตัดออกไป
ด้วยด้วยมีดเล่มนี้

จะไปตรวจผมมดดำที่ศพของมดดำ เอ้ยใช้คำว่าศพ
สมมุติสมมุติว่ามันมีร่องรอยการตัดแบบนี้ใช่ไหม
ตรวจถึงอะตอมเลยว่าร่องรอยของการตัดเนี่ย มันไปตรงกับผมที่คุณทำถูกตัดไปไหมเพราะธรรมดาถ้าเกิดว่าเส้นผมถูกมันเป็นยังไง
หลักวิทยาศาสตร์แบบนี้เนี่ยผมว่าเขาคงไม่กล้าที่จะออกหมายจับ
ถูกป่ะเพราะเรื่องเนี้ยมันมันต้องแบบคือเอาพูดตรงสมมุตินะสมมุตินะสมมุติเอาพูดกันเลย
เล่น ไอ้เรื่องของการจับแพ้หรือจับอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้มองประเด็นนี้เพราะอะไรรู้เพราะว่าผมอะทำรายการมาเยอะ
ไอ้เรื่องของการจับแพ้มันสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเคยเคยเจอแบบนี้เคยเจอแบบนี้บ้าง

เดือนก็จับจับอย่างเงี้ยแต่อันนี้ปีกว่า คือถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าคดีนี้มันเป็นที่จับตาในสังคม
ถ้าเกิดว่าตำรวจออกหมายจับก่อนหน้านี้ไปแล้วมีการประกันออกมาแล้วสู้คดีแล้วหลุด
ตำรวจเสียเลยนะ ตำรวจเสียหายเลยนะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไอ้ระยะเวลาที่มันปล่อยให้มันยาวนานขนาดเนี้ย
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีการที่แบบ หาหลักฐานทุกอย่าง เออคือต้องต้องมัดจริงๆอะ ต้องรัดกุมจริงๆอะ
คือเรียกว่าหลุดไม่ได้อะประกันออกมาแล้วขึ้นชั้นศาลสู้กันก็ต้องหลุดไม่ได้
ไม่งั้นตำรวจเสียนะ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งซึ่งใช่
ซึ่งใช้ต้องใช้แบบเวลาที่นานพอสมควรในการจับ ซึ่งเขาบอกถ้าสมมุติไปดูย้อนคลิปเก่าของลุงพลดีดี
ถ้าสมมุติในในแง่ของชาวบ้านนั่นก็คือหลักวิชาการแง่ของชาวบ้าน
บอกว่าตลอดเวลาแม้กระทั่งไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยแหละ
หรือจะเป็นช่องทุกช่องคดีนี้สร้างอภิมหาเรตติ้งนะฮะ
หมายถึงว่าชนะละครทุกช่องเรากล้าพูดเลยชนะละคร
ปรากฏคุณลองไปย้อนดูดีสิลุงพลไม่กล้าสาบาน
บอกส่วนใหญ่ลุงพลจะบอกว่ามาขอพรขอพรขอพร
แม้กระทั่งลุงพลเนี่ยไม่เคยจะกล้าสาบานเลยว่าเฮ้ยตัวเองอะ
สาบานนะแม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างแต่ประเด็นวันนี้หมอปลากับอุ๊บวิริยะ
เขาบอกเองทำไมเขาถึงถอนตัวตั้งแต่ธันวาคมกัญชัย เธอ อืม
เคยถามเขาหรือยัง ทำไมอีปากับเอออุ๊บวิริยะเขาถึงถอนตัว อะไรนะ
ก็ เหมือนเขารู้มาก่อนแสดงว่าเขารู้มาก่อนถูกต้องไหม ไม่ใช่เขา
หมอปลาไม่ได้รู้อะไรมาก่อนแต่ว่าเป็นประเด็นที่ว่าเขาเลิกคบกันเลย
เพราะว่าทางลุงพลเนี่ยพอหมอปลาเขาประมาณว่าพอลุงพลดังแล้วเนี่ย
ก็เหมือนกับคิดอะไรกับเขาแปลกเขาเอากล้องวงจรปิดไปติด
ก็ไปหาว่าเขาจะไปไปสอดส่องชีวิตเขาไปจับผิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเหมือนกับมีวิวาทะกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแยกทางกัน
ส่วนทางฝั่งของพี่อุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีปัญหาเรื่องของการร่วมงานกัน
ต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังลุงพลเองก็ไปเหยียดเพศเขา
ไปเหยียดเพศสภาพเขาไปแบบอำเขาไปทำเป็นเดอะทำเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้เขาก็รู้สึกว่ามันเขารับไม่ได้อะไรแบบนี้ก็เลยแบบแยกย้ายกัน
หูแล้วอืมค่ะพี่หนุ่ม
ซึ่งวันนี้คุณจินตลาภูลาภก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวกันพอสมควร
แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติอย่างที่คุณหนุ่มอธิบายเมื่อกี้นะก็ค่อนข้างจะเคลียร์พอสมควรนะฮะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าลุงพลตอบกี่ครั้งกี่ครั้งตอบแต่ละรายการไม่เคยตรงเลย

แต่เขาบอกว่าจริงแล้ววันนี้ลุงพลกับป้าแตนสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าออกหมายจับเนื่องจากว่า
ต้องใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์อย่างที่พี่หนุ่มพูดทั้งหมด
ใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ชั้นสูงตรวจพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เก็บพยานรวมแล้วเป็นปีนะฮะกว่าคดีนี้จะสิ้นสุดเนี่ย
เขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่วันนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างจะออกหมายจับลุงพลได้
เหมือนกับที่คุณหนุ่มพูดเลยคือเขาได้รวบรวมเส้นผม
เส้นผมทั้งหมดเนี่ยส่งไป ตรวจพิสูจน์หลักฐาน
ปรากฏว่ามีบางเส้นที่เป็นของคนใกล้ชิดถูกต้องไหมพี่หนุ่ม
อันนี้ที่เขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็แต่มีบางเส้นเป็นของคนที่เรียกว่า
ต้องเรียกว่าใกล้ชิดกันมากมากอะอย่างหนึ่งเลยล่ะ
ไม่ก็คืออันนั้นเป็นเส้นขนที่เขาเส้นเส้นขนหรือเส้นผมสักอย่างนึงเนี่ย
ผมก็ไม่สามารถไประบุตรงนั้นได้นะครับว่า เป็นเป็นของใคร
แต่ว่าเขาเขาบอกว่ามันไปเจออยู่ใน ตรงจุดที่ไปพบศพน้องชมพู่ ที่ตรง
เขาก็เลยเอาไปตรวจนะฮะอย่างที่ผมบอกไปก็คือด้วยด้วยวิธีไมไมโตคอนเดรีย
ไมโทคอนเดรียเนี่ยนะฮะก็คือสุดท้ายก็คือไปไปเจอว่ามันมีมันมี
การเขาเรียกอะไรวงศาคณะญาติมาทางด้านด้านด้านมารดาอยู่แล้ว
ในขณะเดียวกันแน่นอนเต่างอยเต่างอยนะวันนี้จินตลาต้องถอดออกนะฮะ
เตางอยจินตลาภูลาปะทะลุงพลเนี่ยปล่อย
เพลงปีหกสามธันวาคมนะฮะ

สิงหาคมปีหกสามเนี่ยมียอดกว่ายี่สิบสองล้านวิวนะครับ
ก็มีการถอดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งอย่างที่บอกว่า คุณจินตราเองเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการที่ถอด
เพลงเตางอยออกแล้วนะฮะก็เพราะว่าจินตลานางก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
เหตุการณ์เกิดตอนพฤษภาใช่ไหมคะแล้วก็ไปสิงหาก็มีมิวสิกวีดีโอกลายเป็นลุงพลมีชื่อเสียงใหญ่โตกันขึ้นมา
เลยสิงหาคมอืมซึ่งเขาบอกว่าเพลงเต่างอยที่
เอาละครับเราขอตัดไปที่กกตูมครับ

ก็อยู่ระหว่างการเตรียมที่จะคุมตัวของลุงพล

ไปยังสถานีตำรวจภูธรกกตูมนะคะ
ที่จะ ควบคุมตัวไว้ที่นั่นค่ะอีกหนึ่งคืน
ซึ่งขั้นตอนในตรงนี้ก็คือว่าทางด้านของตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะนำตัวลุงพลไปฝากขังต่อศาลจังหวัดมุกดาหารได้
เนื่องจากว่าสำนวนรวมไปถึงการสอบปากคำยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ
การรับตัวของลุงพลมาเนี่ยก็เกือบจะสามโมงอยู่แล้ว
ก็ทำให้การสอบปากคำยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
หากว่ามีการนำเอาไปฝากขัง อย่างอย่างเร่งรีบนะคะก็อาจจะมีผลต่อคดีได้นะคะ
ทางตำรวจก็จำเป็นจะต้องฝากไว้ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมไปก่อนนะคะ
ระหว่างนั้นก็อาจจะมีการเข้าไปสอบปากคำนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลเนี่ยเพิ่มเติมนะคะ
ภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดมุกดาหารนะคะ
รวมไปถึงของภูทรภาคสามด้วยนะคะ
ที่ทำงานกันอย่างเข้มข้นค่ะในการดูแลความเรียบร้อย
สิ่งที่จะต้องมีการดูแลการเข้มข้นขนาดนี้

ก็เกิดมาจากการที่ตัวของลุงพลเองเนี่ยมีแฟนคลับก็ค่อนข้างที่จะมากนะคะ
แล้วก็มีสื่อมวลชนมาติดตามทำข่าว
ต้องบอกว่าทุกสาขาเลยทีเดียวนะคะ
ทุกช่องรวมไปถึงสื่อที่เป็นสื่อโซเชียลด้วยนะคะ
การที่จะ ดูแลความเรียบร้อยก็เป็นไปได้ยาก
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้มาตรการเข้มข้นนะคะ

หลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่ามีการนำเอาคอมมานโดภาคสี่มาดูแลด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นในส่วนของกองปราบปรามนะคะ
ก็จะมาช่วยในการดูแลความเรียบร้อยตรงนี้ด้วยค่ะ

มายังจังหวัดมุกดาหารเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ที่ผ่านมานะคะไม่เป็นไรค่ะช่วงที่ผ่านมานะคะก็มา
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยทางด้านของสื่อมวลชนก็พยายามที่จะเข้าไปสอบถามลุงพลนะคะว่ามีความ
มีมีสิ่งใดที่อยากจะมีการพูดคุย เกี่ยวกับการถูกออกไหมจับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ทั้งสามข้อกล่าวหาหรือไม่นะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นข้อหาที่อุกชะกันนะคะ
ข้อหาแรกนั้นเป็นเรื่องของการพรากผู้เยาว์ไปเสียจากบิดามารดา
ซึ่งผู้ยาวนั้นอายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะเพราะว่าน้องชมพู่สามขวบเท่านั้นนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการทอดทิ้ง ผู้เยาว์ไว้จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะแล้วก็ข้อหาที่สามก็คือเรื่องของการซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะเพราะว่าในสำนวนการสอบสวนมีรายงานออกมาว่าหลังจากที่นำตัว
น้องชมพู่ไป น้องชมพู่เองนั้นน่าจะสลบไปนะคะแล้วก็เมื่อตื่นขึ้นมาไม่เจอใครก็เดินเอ่อ
ไปตามพงหญ้าต่างนะคะกระทั่งกระทั่งอาจจะเป็นลมไป
ตัวของน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟกระทั่งไปพบศพ
เป็นการอำพลางให้ลักษณะเป็นเรื่องของการฆาตกรรม หรือไม่นะคะ
แน่นอนตอนนี้คือเอาจริงถ้าสมมุติเบื้องต้นลุงพลยังปฏิเสธทุกข้อเก่าหาอยู่นะฮะ
เขาก็ไปทำเรื่องคัดค้านการประกันตัว
เพราะเขาบอกว่าตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย